คือร็อกเกอร์เนี่ยเขาจะมีมีเอกลักษณ์ก็คือการร้องที่ชัดเจน

เราอยากรู้เลยครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ

ซึ่งเพลงนี้ของพี่ป้างก็เป็นเพลงที่ใหม่พอสมควรนะ

Release มาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองนั่นเองค่ะ
เท่ากับว่ามีอยู่ในมือครับ
คะแนนข้ามรุ่นแล้ว หกสิบสี่ คะแนน
โอ้โห ถึงจะแก่แต่ก็เก๋า
เมื่อโจทย์ต้องการ สองร้อย คะแนนขึ้นไป
อาเปียกเลือกเพลงที่มีคะแนนข้ามรุ่น

และขาดอีกแค่หนึ่งร้อยสามสิบหกคะแนน

ทำให้เธอดูซึมเศร้า เหม่อลอยไม่ค่อยพูดจา

ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะ
เธอมากลายเป็นเย็นชา
หรืออะไรทำให้ใจเธอเปลี่ยนแปลงไป
อยู่ดีๆก็บอกเราต่างกันมาก
บางทีก็บอกเรายากเกินจะเข้าใจ

เพราะฉันเคยทิ้งใคร
นอกใจเขามาหาเธอ

กับความเย็นชาจากฉั
วันนี้เธอ
เคยมีอาการเหมือนฉันวันนั้น
ทำให้รู้ได้ทันที

เธอนอกใจ
เวรกรรมทำไมมาเร็วอย่างนี้
เพราะฉันเคยทิ้งใคร นอกใจเขามาหาเธอ
เขาก็ต้องเจอกับความเย็นชาจากฉั
วันนี้เธอเธอมีอาการเหมือนฉันวันนั้น
ทำให้รู้ได้ทันที ว่าเธอนั้นมีใคร ปิดบังไว้ เธอนอกใจ
เวรกรรมทำไมมาเร็วอย่างนี้
เวรกรรม
มันมีจริงใช่ไหม

สำหรับวันนี้ครับคุณเปียกปัญญาผลงานของคุณคือ
ผลงานของคุณคือ

ครับ ขอบคุณครับ

แล้ว สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน

ครับ มัน